ฝังอยู่แถวไหน ฝังหนูฝังไม่ลึกพี่บนมันมี

แต่ว่าตำรวจบอกว่ายังมีหลายประเด็นที่มันเป็นพิรุษเดี๋ยวรอติดตามนะคะ
มาดูเรื่องนี้ก่อนค่ะเรื่องนี้ก็เป็นกระแสสังคมเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะในโลกออนไลน์วิจารณ์กันเยอะมากเลยค่ะ
ข้าราชการ สี่แปด อันนี้ตามเพจเขาอ้างนะคะบอกว่าข้าราชการ สี่แปด นะคะ
ลวนลามลูกจ้างสาวในองค์กรคลิปของสำนักงานเนี่ยจับภาพได้ไปดูพร้อมกันค่ะ
นี่นะคะเราขออนุญาตเบอร์ภาพนิดหนึ่งคนที่นั่งเนี่ยที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นข้าราชการ สี่แปด นะ
คุณผู้ชมดูพฤติกรรมของเขานะคะจับมือแล้วก็สักพักหนึ่งตีไม่ใช่จับมืออย่างเดียวอะ
จับหลายจุดของคุณผู้หญิงคนนี้นะคะที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นลูกจ้างในสำนักงานค่ะ
นี่กล้องวงจรปิดเนี่ยคือจับภาพได้หมดเลยนะคะ
พร้อมกับใช้คำว่าแฉ แฉบอกว่าข้าราชการระดับแปดมีพฤติกรรมคุกคามทางเพศ
คุณผู้ชมได้เห็นต้นเรื่องแล้วแหละแต่ทีนี้มันเป็นประเด็นเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าหลังจากที่มันเป็นภาพเป็นคลิปปรากฏออกมา
แล้วก็เป็นเหยื่อของผู้ชายคนนี้ หลังเกิดเหตุปรากฏว่าเธอเนี่ยถูกกดดันอย่างหนักจนทนไม่ไหว
ตอนนี้ลาออกจากงานแล้วนะคะลาออกจากงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วยังมีการกล่าวอ้างบอกว่าข้าราชการชายดังกล่าวเนี่ยนอกจากพฤติกรรมคุกคามทางเพศ
กับลูกจ้างสาวที่เป็นลูกจ้างในองค์กรของเขาแล้ว

ยังมีพฤติกรรมบังคับให้ลูกน้องขายสลากินแบ่งรัฐบาลเกินราคาด้วย
วิธีการคือพูดจาข่มขู่จนกระทั่งลูกน้องในองค์กรของเขาเนี่ยต้องยอมทำตามค่ะ
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมแน่นอนว่าเราต้องตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ
เจ้าตัวยอมรับว่าเขาเป็นคนในคลิปนะคะ
เราให้นามสมมุติว่าชื่อคุณสุนี่ค่ะ
ที่ดินจังหวัดนครราชศรีมาสาขาโนนสูงอยู่ที่โคราชเป็นสำนักการที่ดิน
เจ้าตัวออกมาปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เป็นการลวนลามนะ

ไม่ได้เป็นการลวนลามลูกจ้างแต่อย่างใด
บอกว่าเป็นพฤติกรรมที่หยอกล้อกันเล่นกัน

เพราะตัวเองคิดกับอีกฝ่ายเหมือนลูกสาวคนหนึ่ง
และไม่ได้คิดเรื่องของชู้สาวเลย

ทีนี้เจ้าตัวอ้างต่อบอกว่าคืออย่างนี้นะคุณนักข่าว
องค์กรสำนักงานที่ดินของโนนสูง
มันก็มีคนทั้งที่รักผมและไม่รักผม
มันมีบุคคลบางกลุ่มต้องการทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ก็เลยเอาเนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดเนี่ย

ไม่ได้ให้คลิปอย่างเดียวนะ
มีการแต่งเรื่องขึ้นมาด้วยนะคะเบื้องต้นค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าเจ้าตัวจะให้ข้อมูลชี้แจงออกมาแบบนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะทางกรมที่ดินซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดนะคะ
มีการออกเอกสารมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
บอกว่าตอนนี้ได้มีการตั้งกรรมการมาตรวจสอบแล้ว
แล้วบอกเลยนะคะจะให้รู้ผลภายในเจ็ดวัน
ตอนนี้ย้ายเจ้าตัวออกจากพื้นที่ไปก่อน
เพื่อเปิดทางให้คณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริง
เขาได้ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ
ส่วนลูกจ้างที่อยู่ในคลิปก็ต้องยอมรับว่าเธอเป็นผู้เสียหายนะคะ
เราไม่ได้คุยกับเธอโดยตรงค่ะเราไปคุยกับเพื่อนของเธอนะคะ
เพื่อนของเธอบอกว่าตอนนี้ผู้เสียหายยังคงอยู่ในอาการตกใจ

เบื้องต้นค่ะผู้เสียหายบอกว่าเอ้าไม่ได้จิตใจเอาความเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีแต่อย่างใดด้วยนะคะ
ส่วนสาเหตุที่ลาออกจากงานเราก็ถามเหมือนกัน
แต่อันนี้ถามจากเพื่อนของคุณผู้หญิงเสื้อส้มในคลิปนะคะ
เพื่อนบอกว่าสาเหตุที่ผู้เสียหายลาออกจากการเพราะเป็นเรื่อง
เหตุผลส่วนตัวกลับไปอยู่บ้านต่างจังหวัดและไม่ได้ถูกคุกคามข่มขู่แต่อย่างใดนะคะ
นี่ฟังจากเพื่อนของเจ้าตัวเล่านี่หนังคนละม้วนเลยนะคะ
เดี๋ยวรอดูนะคะผลการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเจ็ดวัน
เจ็ดวันใช่ไหมฮะ ครับ ขีดเส้นตายต้องรู้ผลค่ะ
ส่วนคดีต่อไปเป็นคดีที่สะเทือนใจที่สุดเมื่อความจริงเปิดเผยและคนให้ความสนใจมากที่สุดในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
กรณีที่แม่ตามหาลูกสาวสองคนน่ารักฉีดทีเดียวสี่ขวบกับสองขวบ นี่ฮะคุณ ใช่ฮะ

แล้วปรากฏว่าคืออดีตพี่สะพ้ายเนี่ยนะฮะ
เลี้ยงอยู่ที่ราชบุรีแต่จู่เนี่ยพาหนีไปจนในที่สุด

บรรยากาศสุดสะเทือนใจครับคุณผู้ชมครับ
และเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
แม่กับลูกสาวคนโต

คิดถึงน้องไหม?

แม่เจี๊ยบ
น้องไปไว้ไหนลูก หือ น้องไม่
อยู่แล้วนะ รู้ไหม ไม่ได้

ลูก เขาไม่

อยู่แม่นะ อยู่แม่นะ ลองนะอยู่กับมามีนะ

คนโตครับเด็กหญิงชะโรชา

น้องโมเดลสี่ขวบนะฮะหลังจากถูก

น้องคนนี้เนี่ยฮะ เขาไปพัก

สาวสี่ขวบกับสองขวบ ฝาก

วันใจหายดินะฮะจนแม่เนี่ย

ของเธอเนี่ยเสียชีวิตแล้วนะครับ

แล้วก็มีเด็กซ้อนอยู่สองคนคือน้องจิลอายุสิบสามน้องจิลเนี่ยเป็นลูกสาวของนางเจี๊ยบนะ
แล้วก็น้องโมเดลแต่ไม่มีน้องนาเดียเอาสินะฮะ
เมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เจี๊ยบโทรศัพท์มายอมรับสารภาพกับแม่ของน้องนาเดียบอกว่า
น้องนาเดียน่ะตายแล้วนะ นี่คือจังหวะที่มีการเล่าความจริงกันครับ
มิถุนายนช่วงหกโมงเช้าตอนที่ออกไปซื้อฟางให้วัว
จึงทิ้งให้น้องจิลอยู่ดูน้องโมเดลกับน้องนาเดีย
ซึ่งช่วงที่น้องจิลไปเปิดคอกวัวแล้วพี่กับน้องสองคนสี่ขวบสองขวบ
เล่นน้ำกันอยู่ตรงบ่อซีเมนคุณผู้ชมฮะ
คาดว่าน้องนาเดียน่าจะเสียหลักคว่ำหน้าลงในบ่อน้ำนะครับ
เมื่อเธอกลับมาจากไปซื้อฟางจึงเจอว่าน้องนาเดียเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
เธอตกใจเธออ้างแบบนี้ทำอะไรไม่ถูกเลย
เอาร่างของน้องนาเดียไปฝังไว้ในไร่อ้อยห่างจากบ้านไปประมาณสองกิโลเมตร
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์นะฮะขี่หลบหนี
ไปอยู่ที่ห้องเช่าในจังหวัดเพชรบูรณ์กับเด็กสองคน
คือน้องจิลกับน้องโมเดลครับ
ขอโทษ น้องเป็นอะไร พูดเลยพี่ พี่ขอโทษ เอ๊ะใครเป็นอะไร

ลูกหนูตายใช่ไหมอะ ใช่

เป็นความเปิดเลยของพี่เองเหรอวะ
พี่ออกไปซื้อฟางให้วัว
ว่าไอ้ดิวมันเดินไปแจ้ง
ไปแก้วัว ไอ้เดียวกับเดียมันเล่นน้ำ ตาย
มันเล่นน้ำอยู่ในโรงไง

พี่ทำใจไม่ได้

กี่โมงแล้วกี่วันแล้วเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะให้เดี๋ยวพี่จะมอบตัวกับตำรวจ

หนูคิดอยู่แล้วว่าลูกหนูไม่อยู่
บอกมาลูกหนูอยู่ตรงไหน
ฟังไปก็ใจจะขาดเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสพบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่ามีอสม.
ไปตรวจคัดกรองคนจากนอกพื้นที่ที่เข้ามาตามมาตรการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
แล้วก็ไปเจอนางเจี๊ยบนี่แหละฮะ
แล้วก็เด็กผู้หญิงอีกสองคนน่าจะเป็นคนในข่าว
ตำรวจจึงเข้าจับกลุ่มและนำตัวมาสอบสวนเบื้องต้นที่สพบึงสามพัน
ซึ่งนางเจี๊ยบสารภาพว่าเอาศพน้องนาเดียไปฝังไว้กลางไร่อ้อย
ตำรวจสพโพธารามครับแล้วก็กู้ภัยสว่างราชบุรีและชาวบ้าน
ช่วยกันค้นหาจุดที่ฝังศพ
จนมีชาวบ้านไปพบจุดที่เพิ่งจะมีการขุดและฝังกลบใหม่ๆอยู่ในกลางไร่อ้อย
หลุมนี้นะฮะในพื้นที่หมู่สองตะมนต์คลองคอย
เมื่อนำขึ้นมาแล้วเปิดออกคุณผู้ชมครับ
เป็นไปอย่างที่เขาเล่า
เจอน้องนาเดียครับถูกพันด้วยผ้าห่มสีชมพูลายหมีสีเหลือง
แล้วก็มีเชือกสีขาวมัดไว้ใส่ในถุงดำอีกชั้นหนึ่ง
ทันทีที่เห็นสภาพศพของลูกสาว คนเป็นแม่นะฮะแม่น้องนาเดีย
สุดลงแบบนี้ ร้องไห้ปิ่มว่าจะขาดใจครับคุณผู้ชมครับ
ส่วนทางป้าเจี๊ยบ ตัวป้าเจี๊ยบเองนะฮะ
หรือลุงลาวัลเนี่ยก็โทรสารภาพอันนี้

เป็นคนฝังแต่ไม่ได้เป็นคนฆ่า
เพราะว่าน้องนาเดียเนี่ยแกเหมือนไปตกน้ำมา

ก็เลยเอาน้องนาเดียเนี่ยขุดหลุมขุดหลุมแล้วก็ฝังร่างของน้องนาเดีย
เรื่องของเรื่องเนี่ยเหมือนที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้
คือจริงมีลูกสาวของป้าเจี๊ยบอยู่แล้ว
นะฮะแล้วก็จะมีน้องโมเดลพี่คนโตกับนาเดียเนี่ยคนเล็ก
เล่นน้ำอยู่ใกล้กับบ่อปูนซีเมน
ไม่รู้ท่าไหนน้องจมน้ำฮะ
น้องตกน้ำจมน้ำตายดังนั้นด้วยความตกใจของป้าเจี๊ยบ
รุ้งลาวัลก็เลยเอาร่างของน้องนาเดียเนี่ย
ไปฝังดินเอาไว้ไปฝังดินแล้วจากนั้นกลัว
กลัวความผิดฮะคือตอนแรกไม่คิดว่าน้องตาย
เอาร่างน้องเนี่ยมานอนพักอยู่ที่ห้องก่อน
จนรุ่งขึ้นเฮ้ยน้องก็ไม่ฟื้นก็ไม่ฟื้นอยู่แล้ว
จมน้ำคุณต้องโทรศัพท์แจ้งตำรวจ
น้องไม่ฟื้น วันรุ่งขึ้นก็ไม่รู้จะทำไงแล้วฮะ
ก็เลยคิดไม่ออกก็เลยขุดหลุมฝังศพน้องนาเดีย

จนกระทั่งมีการประกาศตามหา
ว่าป้าเจี๊ยบหรือลุงลาวัลหายไปไหน
เอาลูกสาวฉันคืนมาพ่อแม่เขาตามหา
ตามหาไปตามหามาสุดท้ายแล้วก็มาเจอตัวนะครับ
ตำรวจภูทรบึงสามพัน
ก็นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมฮะ

แจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท

เอาไว้ก่อนเอ้าแล้วฝังศพอะ

ส่วนคดีนี้ยังต้องมีการสอบสวนขยายผลต่อไป
นี่คือคดีที่สะเทือนขวัญสะเทือนใจ
ของคนเป็นพ่อเป็นแม่เหลือเกินครับ